เรื่องของคนมันปวดหัวไปดูเรื่องงูดีกว่า
งูมันเข้าบ้านนะฮะกู้ภัยทุ่มสุดตัวฮะ
โคนมุดเลนเข้าไปสุดท้ายจับงูได้ความยาวคุณผู้ชมสี่เมตรทีเดียวครับ
ไปดูหน่อยนะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนี่
เป็นบรรยากาศที่กู้ภัยต้องมุดเข้าไปใต้ถุนบ้านแบบนี้
บ้านอยู่ที่ตำบลท่าข้ามนะฮะกู้ภัยเทศบาลตำบลท่าข้ามชนบุรี
ก็เข้าไปพร้อมกับอุปกรณ์จับสัตว์เลื้อยคลานมุดเข้าไปในโพรง
ลุยน้ำลุยเลน ทุลักทุเลคือบ้านกำลังต่อเติมไง อุ้ยทุลักทุเลแบบ
มันก็จะมีความเป็นเลนเป็นน้ำอะไรแบบนี้นะฮะ
ไปจับงูออกมายาวสี่เมตรครับเพราะว่าคนในบ้านแจ้งว่าเนี่ยนะมีงูขนาดไหนอยู่ในบ้าน
คนงานต่อเติมบ้านเขาก็เลยขุดโพรงลึกเข้าไปข้างสระน้ำนะฮะ
แล้วก็จะลงไปเดินอยู่ที่เป็นการเดินท่อใต้พื้นบ้าน
ก็เลยเป็นโพรงแบบนี้งูมันก็เลยเข้าไปอยู่นะครับ
พอฉายเรื่องของไฟลงไปก็มีงูเป็นงูเหลือมนอนขดอยู่ในโพรงลึกเข้าไปประมาณสักสิบเมตรได้
กู้ภัยก็ต้องเข้าไปจับออกมานะแล้วก็เอาบ่วงเนี่ยคล้องคองูก่อนจะลากงูลุยน้ำออกมา
นี่ฮะใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็จะไปปล่อยนะวัดวัดได้ก็สักประมาณสี่เมตรฮะ

น้ำเนี่ยนะเดินท่อน้ำใหม่ทั้งหมดแล้วก็จะมุดเข้าไปโอ้โหไปเจอโพรงก็ไปเจองู
โชคดีนะต้องรีบถอยออกมาไม่งั้นอาจจะอันตรายก็ได้

คือเอาจริงไม่รู้ว่างูบุกรุกบ้านคนหรือคนบุกรุกบ้านงู

ระวังกันด้วยแต่ขออภัยไม่มีเลขที่บ้านมาฝากนะนะฮะ